ที่หวังตัวเลขมาค่ะล้อมวงเข้ามาหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
เตรียมกระดาษปากกามาจดกันไว้เลยเพราะวันนี้เนี่ย
เรารวบรวมตัวเลขจากคนดังมาเพียบเลยจริงนะคุณผู้ชมนะ

คนแรกตามพี่มดดำคชาพาลงใต้ไปเลยจ้ะ
ไปกราบขอพรแม่เจ้าอยู่หัวที่อำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แม่เจ้าอยู่หัวหรือว่าพระนางเลือดขาว
เป็นพระมเหสีเอกของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่ห้านะคุณผู้ชม

วัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่
สร้างมาตั้งแต่เจ็ดร้อยเก้าสิบปีที่แล้วย้ำนะคะ
สร้างมาตั้งแต่เจ็ดร้อยเก้าสิบปีที่แล้ว
ซึ่งพี่มดดำเนี่ยได้จัดพานถวายแม่เจ้าอยู่หัว
พร้อมกับกล่าวคำอธิษฐานถวาย
ซึ่งก็มีคนมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยนะคะ

พี่มดดำเนี่ยยังไปต่อที่วัดยางใหญ่หรือว่าตาพรานบุญนั่นเอง ใช่ค่ะ
ปีนนั่งร้านขึ้นไปกราบองค์หลวงพ่อพระประธานองค์สีชมพูด้วยตัวเอง
คุณผู้ชมดูสิปีนขึ้นไปเลยนะแล้วก็ยังได้ถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อด้วยนี่คุณผู้ชม

วัดนางพระยาพี่มดดำเนี่ยจัดเต็มทั้งใบสีเครื่องเส้น
วงสวงพระอุปคุฎให้เหลือกินเหลือใช้ไม่หมดไม่สิ้นค่ะ
วัดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมมีองค์จตุคามรามเทพองค์ใหญ่ให้สักการะด้วย
เสียดายมากเลยไม่เห็นทะเบียนรถที่พี่มดดำนั่งไป
เขาบอกว่ารถที่พี่มดดำนั่งไปทำบุญนี่นะ
ทะเบียนรถงวดไหนงวดนั้นออกตลอดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริง
จริงก็เคยพลอยเคยเล่าให้ฟังพลอยที่เป็นพระเอกที่สนิทอะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันสืบมาให้

อีกหนึ่งคนค่ะนี่ก็เป็นเจ้าแม่นักเสี่ยงโชคของวงการบันเทิงเหมือนกัน
แม่สุนหรือว่าพี่สุนารีราชศรีมาของเรานี่แหละ

เดินทางไปไหว้ย่านาคที่วัดมหาบุตรคุณผู้ชม

แม่สู่บอกว่าเนี่ยนะเป็นครั้งที่สองในชีวิตแล้วล่ะ
ที่ได้มาไหว้ย่านาคมาครั้งแรกโอ้โหสิบกว่าปีก่อนโน้นเลย
มาครั้งนี้เนี่ยตั้งใจมาร้องเพลงกล่อมยนาค
ร้องเพลงเสร็จไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจคุณผู้ชมดูดีนะ
แม่สุเนี่ยน้ำตาไหลเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมห้ามกระพริบตาพอฟังเพลงของแม่สุเสร็จแล้ว
แม่สุจัดให้ตามคำขอค่ะ นี่ ล้วงไห ปิงปอง เสี่ยงโชค ให้เลขเด็ดเน้นๆ สามตัวเลขคืออะไรไปดูเลยจ้ะ โอ้ล้วง ไห เลขหนึ่ง ค่ะ หนึ่งนะมือไขว้เพล แม่นี่จี เพลงกลอม หัวคว
ญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย

เลขที่สามฉันอธิษฐานจิตเลขนี้ที่สุดเลย

หนึ่งเจ็ดเจ็ดย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชม
เลขที่แม่สุนจับขึ้นมาได้เนี่ยก็คือหนึ่งเจ็ด
นี่มีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกด้วยเนาะพี่แจ๊คเนาะ

สู่อยู่ก็น้ำตาไหลเฉยเลยนะ
ผู้จัดละครสายมูค่ะไปกันต่อเลยนะพี่หนิงปณิตาคุณผู้ชม
พานักแสดงแล้วก็ทีมงานนี่นำทีมโดยนักแสดงหนุ่มเข้มหัสวี
บินไปเลยค่ะลงใต้นำประทัดไปจุดขอพรไอ้ไข่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
คือไปเนี่ยก็ขอพรในเรื่องของละครที่ตัวเองกำลังจะออกอากาศอยู่
แน่นอนเมื่อตอนต้นเราพูดว่าเจ้าตัวเนี่ยนำประทัดไปจุดขอพรเอาเลิกเอาชัยใช่ไหม
หลายคนก็อยากรู้แล้วแหละเลขปลายประทัดเนี่ยมันเลขอะไรเนาะ
พี่หนิงเขาก็เลยโชว์เลขปลายประทัดที่เขียนว่าเนี่ยค่ะสมหวังราบรื่นแล้วก็มีเลข
คุ้นไหมพี่แจ๊คคล้ายกับเลขของแม่สุนเมื่อกี้ก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดถูกไหม
ข้างล่างเขียนว่าสามสี่นี่ทางฝั่งของหนุ่มเข้มนะคะเขียนว่ามั่งมีสีสุขแล้วก็โชว์ตัวเลขก็คือสามเจ็ดห้าและสองสี่ ตายแล้วคุณผู้ชม
ถ้าส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมดูตรงคุณหนิงปณิตาไว้ นางต้องฟาดเคราะห์ จำได้ไหม ก่อนหน้านี้ที่เรารายงาน ข่าวไป ค่ะ อ้าวอ๋อ

ใช่ที่ว่าที่กั้นรถมาแบบฟาดที่คอแล้วล้มปุ๊บไปปีเตอร์อุ้มมา
คนเขาว่าฟาดเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวจะมีโชคทีหลังนะ
ย้ำเลขที่พี่หนิงถือสักครู่เมื่อสักครู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสามสี่ ค่ะ